อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับหมาเหมือนกันหมาตัวนี้ทำหน้าที่ดีมาก
ช่วยเฝ้าบ้านได้ดีมากเพราะอะไรเพราะมันไปเห็นงูค่ะคุณผู้ชม
ครับงูบุกบ้านนอกจากมันจะเห่าโจรเห่าขโมยแล้วมันเห่างูได้ด้วยโอ้
เห่างูแข่ง กับงูเห่านี่แหละค่ะ เห่า งูว้าย
เนี่ยคุณผู้ชมเจ้าของบ้านเขาเห็นเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เขาให้มาช่วยจับ

เขาบอกว่างูเข้าบ้านเลขที่เท่าไหร่นะ

เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกสิ เอาบอกไปแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวคอยฟังคุณผู้ชมเพราะเจ้าของบ้านเขาเชื่อว่างูเข้าบ้านไหนเนี่ยจะมีโชคมีลาบอันนี้ความเชื่อของเขานะ
เนี่ยเนี่ยเจ้างูออกจากบ้านได้เพราะว่ามีอาสากู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมสถานชุดหมองู
มาเฉพาะกิจเลยนะคะมาที่บ้านเลขที่หกสามศูนย์ซอยรื่นรมบ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีนี่แหละค่ะ
เพราะเจ้าของบ้านก็คือนายพิทยาสุรัตนะอายุสี่สิบเจ็ดปีบอกว่ามีงูเห่ามาหลบซ่อนอยู่ใต้ต้นมะยมบริเวณหน้าบ้าน
ทันทีที่หมองูและงูเห่าเผชิญหน้ากันค่ะ ยังไง
งูเห่าเนี่ยได้ชูคอแผ่แม่เบี้ย แล้วก็ขู่ฟ่อฟ่อเป็นระยะหมองูยิ้มไม่รอช้านะคะ
เอาอุปกรณ์ที่เตรียมมาเนี่ยจับงูได้อย่างรวดเร็ว สิบนาทีเท่านั้น
สามารถเอางูเห่าเนี่ยจับใส่กระสอบปุ๋ยได้เลย โอ้เชี่ยวชาญสมเป็นหมองูจริงๆ ชิลมากเลยนะ
ยืนยิ้มเลยใช่ไหม ฉีกยิ้มใส่แล้วจับมันได้อย่างสบายจิตสบายใจ สบาย
ถูกต้องแต่กว่าที่จะอาสากู้ภัยมาช่วยได้มันก็ต้องมีที่มาใช่ไหม
เจ้าของบ้านบอกว่าตอนที่คุณพิทยาเนี่ยจะออกไปทำงานได้ยินเสียงเจ้าเพชร
เจ้าเพชรนี่คือสุนัขพันธ์ไทยหลังอ่านพันธุ์ผสม

ใช่เขาเลี้ยงเอาไว้อายุตัวนี้ห้าปี
เอาไว้เห่าเตือนภัยนี่แหละนะคะ
ปรากฏว่ามันเดินอยู่ดีมันเห็นงูเห่านี่แหละมา
เห็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในบ้านเอ๊ะศัตรูหรือเปล่า

เจ้าของบ้านก็เลยสังเกตเห็นเลยได้มีการแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับใช่ไหม
สุนัขยังทำตัวมีประโยชน์เยี่ยมมากเลย
แต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรื่องของความเชื่อ

ตามความเชื่อโบราณคือน่าจะมีโชคมีลาบ

ครับ ครับ หมู่สิบเจ็ดครับ ครับ บ้านเลยครับ
บ้านน้องใสครับ ครับส่วนพี่ผู้หญิงล่ะครับ
ก็ลอตเตอรี่เหมือนกันแหละค่ะ เสี่ยงดวงไว้ เออ อืม
เผื่อให้โชค ถ้าถูกแล้วโทรบอกผู้สื่อข่าวหน่อยนะ ค่ะ

รบกวนขอเบอร์คุณพี่ติดต่อหน่อยได้ไหมคะ
เพื่อจะถูกเราจะได้โทรไปพูดคุยปรึกษา
ไปให้ถูบ้านพี่เขาก็ได้ไปหาเขาได้เลยที่
บ้านเลขที่หกสามศูนย์ซอยรื่นรมบ้านหนองใส
คุณชิสาจะไป ไปร่วมแสดงความยินดี ใช่ค่ะถือว่าไปเที่ยวนะคะ ถึงอุดร
แต่ดิฉันยังบอกเลขไม่หมด
ยังมีอีก อยากบอกบอกอีกเลขหนึ่งคือเลขสายด่วน

นี่แหละตำรวจช่วยประชาชนนี่แหละนะ
ถ้าหากว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรที่ไม่ปลอดภัย

บางทีเขาก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วย
เลขนี้ดีเลขนี้มีประโยชน์
อันนี้บอกชัดย้ำกันตรงนะคะ
งูเห่าเพราะเห็นหมาเห่า
ไม่เกี่ยวมันงูเห่าอยู่แล้วน้องใบตอง